หายก็ปวดหัวทั่วไป เออแต่บางทีมันเป็นแล้วก็เป็นอีกกลับมาเป็นอีกถูกไหม
ปวดจี๊ดกินยาหายปวดจี๊ดกินยาหาย ไม่ถึงขั้นถี่ขนาดนั้น

ผู้หญิงคนนี้ไว้นะคะผู้หญิงคนนี้เห็นไหม

แล้วก็ดูแข็งแรงด้วยเพราะว่าเธอออกกำลังกาย
เห็นไหมนี่เล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วย
เป็นผู้หญิงที่ชีวิตล่าเริงคนนึงเลยอะ

คือปวดหัวจี๊ดคล้ายไมเกรน

จนกระทั่งวันนี้เธอโพสต์

คือไอ้ระหว่างทางที่เราเห็นว่าเธอ

เธอไม่ดื่มน้ำมาแปดปี

ดื่มน้ำเปล่าแสดงว่าที่เห็นเธอเธอวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย

น้ำอัดลมน้ำมีสีน้ำนู่น
น้ำนี่ดื่มได้หมดยกเว้นน้ำเปล่า

แล้วสุดท้ายผลของเธอก็คือ

นะคะครับไม่ดื่มน้ำเปล่า

นี่คือสภาพวันที่เธอไปถึงโรงพยาบาล

ขยับครึ่งซ้ายไม่ได้นะคะ

ถูกต้องไม่ยอมดื่มน้ำเปล่าไม่ชอบดื่มน้ำเปล่า

เธอบอกว่าเธอเป็นคนไม่ดื่มน้ำเปล่ามานานแล้ว

เลยไม่ดื่มแปดปีไม่ดื่มน้ำเปล่าเลย
หิวจะเหนื่อยจะกระหายน้ำหลังทานข้าวทานยาอะไรก็ได้
น้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำสีใสๆที่เขาเรียกกันว่าน้ำเปล่า โอ้โห
ปีที่แล้วเธอบอกเริ่มมีอาการปวดหัวจี๊ดเหมือนไมเกรน

จนกระทั่ง สิบสอง กรกฎาคมปี หกสี่
เข้าห้องน้ำทำธุระอยู่

เธอก็ลุกขึ้นยืนพอยืนปุ๊บตัวเอียงซ้ายอัตโนมัติเลยค่ะ
รีบตั้งสติเดินออกจากห้องน้ำเรียกแฟนเลย
แล้วหลังจากนั้นล้มทั้งยืนปากเบี้ยว
ครึ่งซีกซ้ายชาไปหมดแล้วก็อ้วก
เส้นเลือดในสมองเธอตีบสมองบวมค่ะ
หมอบอกถ้าสมองไม่หยุดบวมต้องผ่าสถานเดียว
เธอนอนไอซียูอยู่สองคืนนะคะครับหมอตรวจสอบหาสาเหตุแล้ว
หัวใจก็ปกติ ทุกอย่างปกติแต่เธอเดินไม่ได้ อืม
ร่างกายซีกซ้ายไม่เหมือนเดิมครับล้มเหลวหมดเลยตาตก
เบี้ยวพูดไม่ชัดอาบน้ำเองไม่ได้
ต้องฟื้นฟูอยู่สองเดือนกว่ารักษาทุกอย่าง
กินยาทั้งกายภาพจนเพิ่งกลับมาเดินได้
แต่นี่แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

หมอบอกเธอแบบนี้ คือตรวจสอบสภาพร่างกาย
ทุกอย่างมันปกติหมดแล้วหมอเลยคิดว่าอาจเป็นพฤติกรรมการกิน
เธอก็เลยเล่าให้หมอฟังว่าหนูไม่ดื่มน้ำเปล่ามาแปดปีแล้วค่ะ
หมอถึงก็อ้าปากค้างเลยค่ะ
หมอเลยลองขอเจาะเลือดไปตรวจหน่อยได้ไหม
เขาบอกเลือดหนืดมากคือเลือดมีความเหนียวอะ
เลือดหนืดมากเพราะไม่ดื่มน้ำเปล่าเลย
ความรู้สึกเธอตอนที่รู้เรื่องนี้นะเธอบอกรู้สึกแย่มาก
จากผู้หญิงสวยที่ร่างกายแข็งแรงชอบทำกิจกรรมเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ออกกำลังกายทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เลย

หนูคิดเองเข้าใจผิดเองค่ะคิดว่าอย่างอื่นมันทดแทนได้
อย่างเพราะว่าอย่างชีวิตประจำวันเรากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้
มันเป็นน้ำอยู่แล้วไงเราก็คิดว่ามันทดแทนกันได้กับน้ำเปล่า
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนที่หนูพูดไปว่า
ตอนที่หนูป่วยอะพี่แพงแค่ไหนยาดีแค่ไหนหนูก็ยอมจ่าย
แต่กับวันนั้นทำไมหนูไม่เลือกกินน้ำเปล่าที่มันหาได้ง่าย
ถ้าวันนั้นหนูเลิกทานน้ำเปล่าเยอะหนูอาจจะไม่ต้องมาเป็นอย่างนี้ก็ได้
แล้วที่หนูโพสต์อะหนูโพสต์เพราะว่า
หนูเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนอาจจะมีพฤติกรรมเหมือนหนู
แต่ว่าคนอาจจะกินน้ำเปล่าน้อยแต่หนูเนี่ยไม่กินเลย
แล้วก็คนที่เขาใช้พฤติกรรมอย่างนี้อาจจะได้มาเปลี่ยน
เนี่ยเธอบอกว่าที่สภาพยังไม่เหมือนเดิมคือเธอลองทำให้ผู้สื่อข่าวเราดูเลยนะ
คือเนี่ยเอามือจับจับเห็นไหมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันจะไม่มันจะไม่เหมือนกัน
นี่อันนี้ฝั่งข้างขวาเอามือแตะจมูกเนี่ยมันแม่นยำ
แต่ข้างซ้ายเห็นไหมคะเนี่ยมันมีความสั่นมีความเบี้ยวแบบเนี้ย
ต้องตั้งสติมากกว่ามันจะแบบทำไปถึง
คุยกับแฟนแฟนก็บอกหูตกใจไม่คิดว่ามันจะเกิดจากเหตุการณ์นี้เนี่ยดูนิ้วเท้า
เขาบอกเขารู้นะว่าแฟนสาวเขาไม่ชอบดื่มน้ำเปล่า
ก็เคยเตือนแล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะนำมาถึงภัยอันยิ่งใหญ่ขนาดนี้
หลายคนก็กำลังพูดถึงกันว่าเอ๊ะจริงแล้วเนี่ยมันใช่สาเหตุแค่ไม่ดื่มน้ำเปล่าจริงหรือเปล่า
ลองฟังคุณหมออายุรแพทย์โรคไตพูดนะคะ

อันนี้ต้องไปหาสาเหตุหลักๆเนอะเพราะว่าเห็นที่ข่าวอายุยังค่อนข้างน้อยนะคะ
ต้องไปหาสาเหตุอื่นว่าปัจจัยหลักของการเกิดเส้นเลือดอุดตันเนี่ยคืออะไร
แต่ว่าการที่ดื่มน้ำน้อยเนี่ยไม่ได้เป็นปัจจัยหลักแต่อาจจะเป็นปัจจัยเสริมหรือเปล่าอันนี้ต้องไปเช็คตรงข้อมูล
หน้า หน้าข้อมูลทางการแพทย์อีกทีนึงนะคะ
ก็แนะนำให้พอเพียงค่ะ น้ำเปล่าเนาะค่ะ
คือหมอบอกว่ามันไม่ใช่สาเหตุการไม่ดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวอาจจะมีภาวะอื่นร่วมด้วย
แต่ว่าน้ำเปล่าก็ต้องดื่มเพราะมันช่วยล้างสารตกค้างต่างที่อยู่ในร่างกายออกไปให้